วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะนับมือดูก็อีกสักประมาณแปดเก้าวัน
ก็ถึงการลุ้นรางวัลรอบใหม่ อีกแล้วผ่านไปเร็วเสมอนะฮะคุณผู้ชม อีกแล้วเหรอ
แต่ว่างวดที่ผ่านมาเราเคยนำเสนอข่าวไปมีต้นตะเคียนทองที่ไปเข้าฝันว่าอยากขึ้นจากน้ำ ค่ะ
ชาวบ้านก็บอกว่าถ้าเกิดเจ้าแม่ให้โชคนะถ้าเกิดเรามีเงินมีทองก็จะอันเชิญขึ้นมา
ปรากฏว่าให้โชคจริงชาวบ้านไปเห็นจากต้นตะเคียนคือเลขสามห้า
ชาวบ้านก็ไปซื้อกันห้าสามแล้วเขาก็ถูกรางวัลเลขท้ายกันไป
เสร็จแล้วก็ทำพิธีเอาเจ้าแม่ขึ้นมา
ระหว่างการทำพิธีมีผู้หญิงคนหนึ่งถูกบางสิ่งบางอย่างเข้าสิงเชื่อว่าเป็นร่างของเจ้าแม่ไปเข้าสิงเธอ
ขอบอกขอบใจลูกหลานที่อันเชิญเจ้าแม่ขึ้นมา
ชมภาพบรรยากาศช่วงนี้ครับ
เธอก็ไล่รำไปร้องไปแล้วก็พูดออกมาว่าขอบใจที่อันเชิญแม่ขึ้นมาวันนี้นะ
ก็เป็นบรรยากาศที่ชาวบ้านเขาทำพิธีขุดเจ้าแม่ตะเคียนนะเป็นตะเคียนทองแม่พัสราความยาว ยี่สิบห้า เมตร
กว้าง หนึ่งจุดห้า เมตร ขึ้นมาจากคลองในพื้นที่หมู่สิบตำบลโพทองอำเภอปางศิลาทองที่กำแพงเพชร
ตร พร้อมกับกิ่งนะมีทั้งต้นทั้งกิ่งก็กิ่งเนี่ยยาวสักประมาณสองเมตรกว้างยี่สิบห้าเซนก็เอาไปไว้ที่วัดไซย้อยนะฮะในพื้นที่ใกล้เคียง
นะขณะที่กำลังขุดต้นตะเคียนแล้วก็มีการทำพิธีบวงสรวงกันอยู่นั้นเนี่ยผู้หญิงคนเมื่อสักครู่เนี่ยมีอาการคล้ายกับถูกบางอย่างเข้าสิงร้องออกมาพร้อม แสดงอาการดีใจนะออกมาทางท่วงท่าในการร่ายรำและบอกว่าตนเองคือเจ้าแม่ภัสราขอบใจทุกคนที่ช่วยกันขุดขึ้นมาแม่อยากไปอยู่วัดเพื่อไปสร้างบุญให้โช

สื่อว่าเขาน่ะผู้ชายคนนี้เป็นคู่ครองกันกับเจ้าแม่ตะเคียนทองเมื่อชาติก่อนแล้วมีลูกกันสองคนนะฮะเฝ้ารอการมาหลายร้อยปีแล้วย้ำนะคุณผู้ชมนี่เป็นความเชื่อสู่บุคคลแต่คุณผู้ชมดูหน้าจอว่าเขาเขียนว่าอย่างไรเขาบอกว่าเขาเป็นคู่ครองกันมาเฝ้ารอกันมาหลายร้อยปีต่อจากนี้ไปเจ้าแม่

ตะเคียนมาไว้ที่วัดนะนี้นี่กไก่ททหารหกสามเจ็ดห้าทะเบียนกำแพงเพชรก็สามคันนะฮะชาวบ้านก็แห่ไปดูกันรวมทั้งทะเบียนของรถแห่เครื่องเสียงที่นำหน้าขบวนบใบไม้ทอทหารห้าศูนย์หกห้าคันนี้อีกด้วยนะสี่คันกันไปเต็มๆคุณผู้ชมก็ดูเอาละกันไม่รู้เจ้าแม่จะไปลงคันไหนนะครับนะส่วนชาวบ้านที่ไปมุงดูก็คือมีผู้ชายคนเมื่อสักครู่ที่บอกว่าเป็น
เขียนให้ในกระดาษเพราะว่าเจ้าแม่มาบอกก็คือเลขเก้าหกห้านะครับอะอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะพิจารณาละกันนะฮะ เดี๋ยวก็รู้กันสามสิบเอ็ดนะในวันที่หนึ่งก็จะออกใช่ไหม ค่ะ
เดี๋ยวก็รู้อีกทีหนึ่งว่าจะตรงหรือเปล่านะครับ